อีกเรื่องวุ่นของวัยรุ่นเหมือนกันนะฮะ
นี่เป็นอาชีวะแถวสมุทรปราการนะครับ ค่ะ
อายุสิบเจ็ดปีนะน้องนักเรียนชายคนหนึ่งนะครับ
ถูกฟันเข้าไปเนี่ยฮะทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณบ่ายสองเมื่อวานนี้นะครับ
นี่คือคนเจ็บนี่ฟันเขาเนี่ยโอ้โห
จากหลังเข้ามาถึงศีรษะเลยนะฮะ
นายสินทรอายุสิบเจ็ดปีเป็นนักเรียนของสถาบันอาชีวะแห่งหนึ่ง
ถูกฟันที่หน้าห้างแถวสำโรงนะครับ
มีบาดแผลฉีกขาดตั้งแต่หัวไหล่ด้านขวาไปถึงศีรษะนะครับ
นี่กู้ภัยก็มาช่วยแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่หน้าห้างที่เกิดเหตุนะครับเพื่อจะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหนี่มันไล่ฟันกันอย่างนี้เลยเหรอ
คือเราไปวันนี้เนี่ยเหตุการณ์เมื่อวานก็ประมาณบ่ายสองนะฮะ
ก็แดดจ้าอย่างนี้นี่แหละพี่วิ่งไล่ฟันกันซะแล้ว

ได้คุยกับรายเดอร์ส่งอาหารนะครับบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นตรงเนี้ย

คือรายเดอร์ส่งอาหารบอกว่าคนเจ็บเข้ามากับเพื่อนสี่ห้าคน
ตอนที่เดินออกมาหน้าห้างมีวัยรุ่นสองคน
วิ่งมาถึงใช้มีดเป็นมีดหัวตัด เอามาฟันเข้าที่ไทยทอย
มันก็เข้าแถวหัวไหล่ด้านขวากับศีรษะนะ
คนเจ็บนี่คือถึงขั้นใส่หมวกมานี่หมวกหลุดเลย
แล้วยังถูกฟันซ้ำอีกสองสามครั้งด้วยนะครับ
จนแบบคนเจ็บนี่ถึงขั้นแบบผมร่วงอะ
คือถ้าไม่โดนเส้นผมไม่รู้จะเข้าหัวหนักกว่านี้หรือเปล่า

หลังจากนั้นนายสินทรคนเจ็บนะครับ
ก็วิ่งหนีมาแล้วไปล้มตรงบันไดหน้าห้างอยู่ใกล้จุดจอดรถจักรยานยนต์
ส่วนคนก่อเหตุสองคนพากันวิ่งหลบหนีไป
ผู้เห็นเหตุการณ์อีกคนนึงบอกว่าเท่าที่เห็นเนี่ยคนเจ็บ
เป็นเด็กวัยรุ่นนะสอบถามบอกว่ามาทำอะไรที่นี่
ตอนที่เขายังพอพูดได้นะฮะก่อนไปโรงพยาบาล
บอกว่ามาปักเสื้อของสถาบันในห้าง แล้วก็เดินมา
ออกมาเดินเล่นเพื่อจะรอเสื้อเนี่ยที่ปักอยู่เสร็จ
แต่สุดท้ายก็มาถูกทำร้ายก่อน จากการสังเกตที่นิ้วของคนเจ็บ
จะใส่แหวนของสถาบันอาชีวะแห่งหนึ่ง
แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช่เรื่องนั้นหรือเปล่า
แต่คาด ของกลุ่มคู่อริต่างสถาบันก็ได้
แล้วหน้าห้างตรงนี้นะครับผู้ที่อยู่ในพื้นที่บอกว่า
มีกลุ่มวัยรุ่นมาตีกันบ่อยนะคนแถวนี้บอกแหม

ก็เลยอยากฝากให้ตำรวจช่วยมากวดขันหน่อยนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของผู้คนในสังคมโดยรวม
คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะโดนลูกหลงไปด้วย
ทำอะไรไม่ถูกเขาก็ไอคนที่ฟันก็ฟันซ้ำไปอีกครั้งที่สองครั้งที่สามฟันซ้ำไปอีกพอครั้งที่สองเนี่ยผมร่วงเลยครับเพราะว่าเขาไว้ผมยาวคล้ายๆผมเลยผมร่วงลงแล้วเหมือนแบบกระโหลกเขาเปิดแตกออกแล้วครับ เลือดแบบไหลนองน่าจะเบลอๆมึนๆแล้วครับพอครั้งที่สาม
แล้วก็วิ่งไปทางเนี้ยเขาบอกเขาเล่นเทคโนโลทุศิษย์

เขาคู่เหลี่ยเห็นแหวน เพราะเขาบอกเขาใส่แหวน
แต่พูดถึงถ้าคนไม่รู้จักกันมันจะเล่นกันยากถูกไหมพี่
นอกจากมันเห็นสัญลักษณ์สถาบันอย่างนี้โอเคมันถึงจะเล่น

เราได้คุยกับแม่ของเพื่อนสนิทของเขานะครับ
บอกว่านายสินทรเนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่กับเธอได้ไม่ถึงอาทิตย์
พอรู้ข่าวนี้ตกใจมากว่าโอ้โหมีเรื่องอะไรกันขนาดนี้
ก่อนเกิดเหตุเพิ่งออกจากบ้านมาไม่ถึงสามสิบนาทีนะครับ
บอกว่าจะไปหารุ่นน้องที่มัธยมแห่งหนึ่ง
แล้วจะไปสกรีนเสื้อเพื่อเตรียมใส่ไปทำบุญกัน

หากหายมาเนี่ยจะใช้ชีวิตได้ตามปกติหรือเปล่า
เพราะเท่าที่ทราบบาดแผลที่ศีรษะมันรุนแรงมาก
แล้วยังกังวลด้วยว่ายังจับคนก่อเหตุไม่ได้
คือถ้าคุณคุณเป็นลูกผู้ชายอะนะ

มันไม่ใช่ว่าคุณจะมาเที่ยวทำร้ายใครโดยไม่มีสาเหตุ
คุณควรการกระทำแบบนี้แม่บอกเลยว่าคุณควรละอายใจอย่างมาก

บอกว่าเดี๋ยวจะไปหากล้องวงจรปิดในจุดต่างนะฮะ ค่ะ
จุดหน้าห้างจุดเส้นทางหลบหนีต่างของคนที่ก่อเหตุนะครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นใคร

จะเป็นเรื่องของวัยรุ่นต่างสถาบันกันเอง

หรือคนต่างด้งต่างด้าวที่อยู่แถวนั้นอะไรยังไงหรือเปล่าครับ